ดูสีสันงานประเพณีที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านคุณชนะหน่อย
คึกคักบรรยากาศดีเอาเป็นยังไงตามไปสนุกกันเลยค่ะ
คุณลุงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาไม่แพ้คุณลุงแปดสิบปีที่คุณเล่าเลย นี่นี่ท่านี้คุณชนะดูไว้ ดู โอ้โหดูดูดูดูดู โอ้โหเสียชัดก็เสียชัด คุณดูท่าเขาด้วยแหม เป็นไงรำวงย้อนยุคสนุกสนานกันไปนะคะคืองานนี้ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลกและจังหวัดพิษณุโลก ครับ
จัดงานประจำปีนี้ขึ้นมาชื่อว่างานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิษณุโลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ครับ จัดที่บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
ภายในงานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
แต่กิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือ รำวงย้อนยุคค่ะ ย้อนยุคไปสนุกสนาน ก็คือ
ถนัดแนวไหนอารำกันไปสนุกสนานนะคะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าทางหน่วยงานที่เขาจัดเนี่ยเขา
จัดขึ้นมาตามมาตรการของทางภาครัฐมีการตรวจคัดกรอง
แล้วก็ป้องกันผู้ที่มาร่วมงานให้ปลอดภัยด้วยนะคะ
ซึ่งแต่ละคนที่เข้างานเนี่ยก็ต้องมีการตรวจประวัติเรื่องการฉีดวัคซีน
เรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
คือดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ประชาชนจะได้สุขสนุกสนานกันด้วยความสบายอกสบายใจ
ผมจะบอกนะว่าผมมีความผูกพันกับที่นี่นะพระราชวังจันทร์
เพราะว่าแต่ก่อนสมัยก่อน คือให้ผมเล่าให้จบก่อนแป๊บนึง ว่า
ผมขออนุญาตเรายกมือไหว้ล่ะคือเรื่องของเรื่องพระราชวังจันทร์ตรงเนี้ย ดิฉันลุ้นมากเลย
เป็นที่ตั้งของโรงเรียนเก่าผมโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
ที่ลำเต้นเนี่ยนี่คือที่ผมเดินไปเรียนตลอดเลยนะแถวตรงนี้
แล้วเป็นตึกเรียนตลอดเลย อย่าบอกว่าเดินไปเรียน เดินไปข้ามโรงเรียน
ใช่ส่วนใหญ่จะเดินไปอยู่หลังโรงเรียน